วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกันนะครับ

หญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านเรามากับสามี
ปรากฏว่าเสียชีวิตในห้องน้ำ
ลักษณะถูกรัดคอเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อตัวสามีนะครับ
เพราะสามีบอกว่าหญิงสาวหรือภรรยาคือป่วยซึมเศร้า

แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบศพของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น

เสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็ตรวจสอบโดยรอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้บริเวณนี้
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายมาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะครับเป็นนักท่องเที่ยว
มากับสามีอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวญี่ปุ่นเช่นเดียวกันชาติเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ทุกอย่างดูปกติดีก็เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคุณนะ
กระทั่งช่วงเช้าของเมื่อวานนี้สามีเนี่ยอันนี้สามีอ้างนะตื่นมาพบกับภรรยา
พบว่าภรรยาเสียชีวิตภายในห้องน้ำนะครับ
ก็เลยแจ้งพนักงานโรงแรมแล้วก็แจ้งตำรวจครับ
เหตุการณ์นี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าฮะพลตำรวจตรีวิรชนบุญทวีเนี่ย
เดินทางมาตรวจสอบคดีด้วยตัวเองนะ
เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ต้องสอบสวนให้ได้ใจความเนี่ยนะฮะ
บอกว่าห้องพักไม่มีร่องรอยการถูกงัดแงะ
เชื่อว่าไม่มีบุคคลภายนอกเข้าไปในห้องพักของนักท่องเที่ยวทั้งสองคนแน่นอนนะครับ
จากการสอบปากคำสามีของผู้ตายก็ทั้งคู่เป็นชาวญี่ปุ่น

จะมาพักที่โรงแรมแห่งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีกำหนดเช็คเอาท์ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้
สามีของสาวชาวญี่ปุ่นบอกว่าช่วงเวลาตีสามยี่สิบแปดนาทีคือออกไปซื้อของด้วยกัน
แล้วก็กลับมาในช่วงเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีคือไปไม่นานฮะสิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ
จากนั้นก็เข้านอนกระทั่งเก้าโมงเช้าเนี่ยตัวสามีบอกว่าเขาตื่นขึ้นมานะพบ
ร่างของภรรยาคว่ำหน้าอยู่ในอ่างอาบน้ำที่มีน้ำอยู่เต็ม
โดยบริเวณลำคอเนี่ยมีสายชาร์จแบตเตอรี่รัดอยู่ ก็เลยรีบไปเรียกพนักงานโรงแรมให้มาช่วยเหลือนะครับ
ตัวของสามีเนี่ยยืนยันว่าไม่มีการทะเลาะกันแต่ว่าภรรยามีเรื่องเครียดและก่อนหน้านี้มีอาการป่วยซึมเศร้าฮะ
แล้วก็เคยพยายามใช้สายใดเป่าผมมารัดคอจนตัวสามีต้องเอาสายอะไรต่างทั้งหลายแหละเอาไปซ่อนหมดนะ
ใดเป่าผมก็เอาไปซ่อนไอ้พวกสายชาร์จโทรส่งโทรศัพท์มือถือเอาไปซ่อนหมด
แต่ปรากฏว่าคราวนี้มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับฟังเสียงของรองผู้การภาคห้านะฮะ
ตื่นขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วก็เข้าห้องน้ำเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ไม่เจอแฟนเขาเขาก็เข้าไปดูในห้องน้ำปรากฏว่า แฟนเขาอยู่ในอ่างอาบน้ำนะครับแล้วสภาพคว่ำหน้าแล้วก็มีร่องรอย ถูก ใช้สาย ชาร์จโทรศัพท์นะครับรัดที่คอครับ
เพราะว่าภรรยาเขาพยายามที่จะ ใช้ สาย ได้
เป่าผม จะรัดคอตัวเองก่อนหน้านี้แล้ว นะครับมันก็เขาก็เครียดนะฮะเขาก็เสียใจเห็นร้องไห้อยู่ครับ
เออนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะฮะตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะก็

ตอนนำมาจากตึกฮิ้วปีกทั้งสองข้าง

ไปให้ปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมนะครับ

เจ้าตัวเนี่ยยังร้องไห้ออกมาเสียงดังเลยนะฮะ ค่ะ
เรื่องต้นทางตำรวจก็บอกว่าต้องรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียด

โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
สอดคล้องกับคำให้การของสามีชาวญี่ปุ่นหรือไม่นะฮะ ค่ะ